ต่อจากอุ่นไอรักนี่แหละค่ะด้วยความที่หลายคนก็ไปงานนี้

มอเตอร์ไซค์และบิ๊กไบท์

เพราะว่าเป็นผู้หญิงหญิงสาวใส่ชุดไทยเลยนะ

ไปงานอุ่นไอรักจนคนถามว่าจะไปไหนหรือ

ทำไมจะขี่ดูคาติด้วยชุดไทยไม่ได้

ถ้าไม่จงนี่น่าจะลำบากอยู่

ใส่หมวกกันน็อกด้วยเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
รองเท้าก็จะเป็นรองเท้าสำหรับขี่จักรยานยนต์นะคะ
เขาบอกเป็นสาวไทยยุค สองพันสิบ

แต่ที่ไม่ธรรมดาคือบิดดูคติอยู่บนท้องถนนจ้า
จากนั้นก็เอามาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
พร้อมกับแคปชั่นเครื่องหมายตกใจจำนวนมากอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ

ชาวเน็ตเห็นภาพนี้ก็แหม่รีบตั้งคำถามแซวเลยตามกระแสของละคร

โดยภาพนี้ถูกแชร์ไปมากกว่า สามพัน ครั้งแล้วนะคะ
แล้วก็ถูกแชร์ไปถึงเจ้าของภาพตัวจริงแล้วด้วย

ซึ่งเจ้าของภาพก็คือคุณออยนั่นเองค่ะ

บอกว่าพอเห็นรูปตัวเองเธอก็โพสต์ขำบนเฟซบุ๊กนะ
ส่วนตัวยอมรับว่าผู้หญิงในภาพที่บิดดูคติเนี่ยคือเธอเองนั่นแหละ
บอกว่าถ้าเจอกันก็ทักทายได้แต่อย่าตะโกนเรียกชื่อนะอายเขา
แล้วก็มีการแนบรูปถ่ายที่ได้เห็นใบหน้านี่ไงจ๊ะ
นี่คือใบหน้าของอเจ้าบิดดูคตินั่นเอง
เธอบอกว่าก็แต่งกายชุดนี้ไปเที่ยวงานอุ่นไอรักค่ะ หน้าตาดีทีเดียวแต่ก่อน
แต่ก่อนหญิงต้องนั่งเรือใช่ไหมหญิงสมัยก่อนใช่ไหม

เออเอาใครจะเรียนแบบก็ได้นะ
ก็เก๋ดีคือบอกแล้วว่าจริงแล้วชุดไทยเราก็สามารถ เอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้
ใส่ชุดไทยโดยที่ไม่มีอีเวนต์ไม่มีงานมันดูแบบตลกไหมดูคือมันแตกต่างก็เลยอาจจะไม่มั่นใจ

คุณจะมีคนมองเยอะขึ้นชื่นชมเยอะขึ้นว่าคุณกล้ามาก
ชุดไทยสวย ถูกต้อง ชุดไทยเราสวยมาก